ขณะนี้นะครับ หลังจากที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกครับ

ตอนนี้นะฮะทางรุ่มน้ำชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างนะครับ

เขาบอกว่าตอนนี้นะครับต้องเร่งเกี่ยวข้าว
ให้ทันภายใน สิบห้า กันยายนนี้นะครับ

ก็จะมีการปล่อยน้ำจากกรมชนประธานนะครับ
น้ำเข้าทุ่งที่เป็นพื้นที่แก้มลิง
ลดผลกระทบน้ำเหลือน้ำเหนือที่หลากหลากเข้ามานะฮะ

การกระทรวงเกษตรและสากรก็เปิดเผยว่า
ได้สั่งการให้กรมชมประธานประสานกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงสองสัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิด
เพื่อรับฝนลูกใหม่จากอิทธิพลพายุบาริกัสและมังคุดครับ
สำหรับแผนรับน้ำหลากในช่วงกลางเดือนกันยายน
จะระบายน้ำออกสู่แก้มลิง สิบสาม ทุ่ง พื้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนไร่
ซึ่งจะรับน้ำได้ สองพัน ล้านลูกบาทเมตร
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลกสุโขทัย
วางแผนปรับปฏิทินการทำนากับชาวนาให้มีการเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้นนะครับเก็บเกี่ยวข้าวนี่แหละครับผม
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนื่องจากจะเป็นพื้นที่แรก
จะต้องรับน้ำเข้าทุ่ง
พื้นที่รับน้ำต่อมาก็คือพื้นที่ สิบสอง ทุ่งในจังหวัดชัยนาธ
สุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีและพระนครศิริยา
รวมไปถึงลบบุรีปทุมธานีเป็นพื้นที่แก้มลิงหนึ่งล้านสองแสนไร่ครับ
ล่าสุดได้รับการยืนยันจากผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วว่า
จะเก็บเกี่ยวข้าวได้ทั้งหมดภายใน สิบห้า กันยายนนี้
พอดีกับปริมาณน้ำเหนือจาก น้ำเหนือหลากมาจากรุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับ
ดังนั้นจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมพื้นที่รุ่มเจ้าพระยาตอนล่างอย่างแน่นอนครับ
ครับตอนนี้ก็พายุบริจัทอ่อนกำลังลงแล้วนะ

หลังจากที่เข้ามาสู่ที่เวียดนามนะครับ